ดูเรื่องของวัคซีนนะฮะโควิด สิบเก้า ที่มันจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึก ของคนที่ทั้งจะฉีดแล้วก็ที่ฉีดไปแล้ว ค่ะ
เพราะว่าข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับครูโรงเรียนเอกชนนะฮะที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเนี่ย
เธอคนนี้ฉีดซีโนแวคเข็มที่สอง กลับบ้านไปไข้สูงหนาวสั่นปวดกระดูกติดกันมาหลายวัน
ผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์เธอเสียชีวิตฮะ และจริงๆเนี่ยเห็นไหมครับ คือเธอเป็นคนที่ลงเฟซเกี่ยวกับเรื่องไม่ประมาท
เกิดความแตกตื่นหลังจากมีกระแสข่าวว่ามีครูคนหนึ่งนะฮะเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนเอกชนในอำเภออรัญญประเทศ
ท่านเสียชีวิตเป็นคนแรกของจังหวัดสระแก้วนะหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปได้ไม่ถึงสัปดาห์ฮะ
ก็แจ้งกำหนดการพิธีรดน้ำศพช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ที่วัดหลวงอรัญอำเภออรัญญประเทศ
จากการตรวจสอบข้อมูลการฉีดวัคซีนของครูเอ๋พบว่าท่านเนี่ยไปฉีดซีโนแวคที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ
เข็มที่หนึ่งเมื่อไหร่โน่นสิบสี่มิถุนายนแล้วเข็มที่สองเมื่อห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง
ติดต่อกันหลายวันเหมือนกับที่คนที่ทั่วไปที่เขาไปฉีดเขาบอกว่าวันนี้มีไข้วันนี้ท้องเสียอะไรแบบนี้ก็
ลงให้คนทั่วไปได้อ่านกันนะฮะมีอาการข้างเคียงอะไรบ้างคือส่วนตัวเธอเนี่ยมีอาการปวดหัว
มีไข้สูงปวดกระดูกนะฮะจนสอนนักเรียนในระบบออนไลน์ไม่ได้ แล้วกระทั่งมาเสียชีวิต
ในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปได้เพียงหกวันเท่านั้น
มันก็เลยเป็นข้อมูลของจังหวัดสะแก้วเขาว่าครูเอ๋เป็นผู้เสียชีวิต
หลังจากการฉีดวัคซีนเป็นรายแรกของจังหวัดฮะ โอ้รายแรกเลยเหรอฮะก่อนหน้านั้นไม่มีคนโอ้ยแล้วมันเสียชีวิตจากวัคซีนอะมันก็ไม่มี
หรอกประเทศนี้ ไม่เคยมีใครชี้ชัดสักที